สำหรับนักแสดงสาวขวัญอุสามณีต้องบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณคนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวรวมไปถึงหน้าที่การงานด้วยก่อนหน้านี้มีเว็บไซต์ดัง
เขาเปิดประเด็นขึ้นมาว่าสาวขวัญอุสามณีเนี่ยผ่านตัวเองไปเป็นนักแสดงอิสระนะคะ
เพราะว่าอยากจะรับงานที่เยอะมากยิ่งขึ้นซึ่งตัวเธอเองเนี่ย
ก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้คิดจะไปที่ไหนเพราะว่าอยู่กับสังกัดเดิมเนี่ย
มานานกว่ายี่สิบปีแล้วบ้านหลังเดิมก็ทำให้ตัวเองมีความสุข
และผู้ใหญ่ในช่องก็ดูแลเธอเป็นอย่างดีส่วนระยะเวลาของสัญญานั้นเจ้าตัวย้ำว่า
ไม่เคยนับวันว่าจะเหลือหรือหมดไปเท่าไหร่ค่ะ
ตราบใดที่เหมือนบ้านเราเขาให้การต้อนรับเรารักเราอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะขวัญก็ อืมไม่รู้จะทิ้งคนที่มีบุญคุณของเราไปทำไมอะเนาะ สัญญากับทางช่องนี้ยังเหลือเยอะพอสมควรไหม โอ้ยไม่ได้นับเลยค่ะไม่เคยนั่งนับวันที่แบบ ว่าจะถอยออก
ขวัญอยู่ด้วยความสุขจริงอะค่ะ
ไม่ว่าขวัญจะพบเจอเรื่องอะไรต่าง

มีผู้ใหญ่ที่ช่องเนี่ยที่เขารักและศรัทธาและสอน

แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือความสุขในที่ที่เราจะอยู่
แล้วขวัญอยู่บ้านช่องเจ็ดนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว
ไม่เคยมีวันไหนที่ขวัญไม่มีความสุขอะค่ะ
จริงเธอเป็นเหมือนลูกหม้อเลยนะของวิกหมอชิดเลยก็ว่าได้นะคะ

คือเรียกได้ว่าเราเนี่ยโตมาพร้อมกันเลยกับขวัญอุสามณี
ตั้งแต่เห็นขวัญเนี่ยผมจุกมาตั้งแต่เด็กแล้วก็

รอดิฉันว่าคงจะไม่เป็นแบบนั้นนะ
คือสุขวัญเนี่ยเขาสวยมาตั้งแต่เด็กแล้วหน้าตาเนี่ยจะบอกว่าไม่ค่อยเปลี่ยนไปสักเท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะนับวันยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นเนาะ